ไปเจอกับผู้ชายวัยหกสิบปี
คนนี้เขาจ้างนางรำมาเลยนะ

เรื่องของเรื่องเขาบนบานสารเก่าบางสิ่งบางอย่างเอาไว้

ดูสิว่าเขาไปแก้บนยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ

อ
นี่ครับการรำแก้บนที่เห็นไปนะครับ
เขาจัดขึ้นที่ศาลเจ้าพ่อเสือที่ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกี่

นั่นคือคนที่จ้างมาแก้บนนะ

พาโทอายุห้าสิบเก้าปีเห็นตอนแรกนึกว่าเอาพี่จัดชุดใหญ่มาอย่างนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอ เออ

แต่ที่มาแก้บนเนี่ยเพราะว่าตนเองน่ะชนะการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
เรียกสั้นสอบต.
โอ้อย่างนี้นี่เองยินดียินดีด้วยค่ะ
ก็ตามนั้นแหละในเมื่อเราไปบนบานศาลกล่าวแล้วสมหวังตามที่ปรารถนาก็เลยนำนางรำชุดใหญ่พร้อมทั้งของแก้บนมาถวายให้กับเจ้าพ่อเสือ

เอางี้ละกันนะครับเขาบอกว่าไอ้เรื่องของการชนะในการเลือกตั้งเขาก็ดีใจอยู่แล้วแหละ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาตั้งใจก็คือจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชน

ในเมื่อได้รับเลือกมาแล้วอะเนาะก็เลยอย่างน้อยเนี่ยก็ทำในสิ่งที่ตนเองบนบานสารกล่าวกันเอาไว้
อย่าไปคิดมากเป็นเรื่องของการทำเพื่อความสบายใจ